ทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่ครูปรีชาแจ้งข่าวเป็นการส่วนตัวออกคลิปมา
บอกเดี๋ยวจะลงสมัครสอสอแล้วนะเขตหนึ่งกาญจนบุรี
วันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะฮะในนามพรรคประชากรไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะบรรยากาศการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอของพรรคประชากรไทยนะครับ
ครูปรีชาไคร่ครวน วัยห้าสิบหกปี
นี่ท่านผู้ชมคุณเขมสอน ยังจำได้ใช่ไหม
ความจริงก็คือความจริง ถูกต้องหวยสามสิบล้านกาญจนบุรี นี่ฮะ
วันนี้เปิดตัวนะฮะเป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอเขตหนึ่งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
นี่พักประชากรไทยนะฮะท่านผู้ชมครับ
สมาชิกพักก็มาร่วมกันเปิดตัวก็มีหลายคนแล้วฮะ ค่ะ
แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์แล้วก็คนก็ฮือฮาหน่อยคือครูปรีชาไคร่ครวน
ในส่วนของครูปรีชาเนี่ยบอกว่านโยบายส่วนตัวเลยนะ
ถ้าได้ไปเป็นสสจริงนะ จะเข้าไปผลักดันคือเรื่องการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ต้องขายตรงตามราคาแปดสิบบาท
ให้สัมภาษณ์เลยว่าเป็นเรื่องที่แกถนัดเรื่องที่แกชอบ
นี่อย่างนี้เลยนะฮะแล้วยืนยันว่าการเปิดตัวมาลงสมัครสสเนี่ยไม่ใช่เพื่อสร้างกระแสนะครับ
แล้วก็ไม่กังวลถึงเรื่องคดีความหวยสามสิบล้านในอดีตด้วย
เพราะเรื่องนี้ก็มีฝ่ายกฎหมายช่วยดูแลอยู่
คือหวยสามสิบล้านครูปรีชาแกฟ้องหมวดจรูน เรื่องยักยอกทรัพย์แต่ว่าศาลฎีกาตัดสินแล้วนะฮะ ค่ะ
กลางปีที่ผ่านมาว่า ครูปีชาไม่ใช่เจ้าของทรัพย์ไม่ใช่ของที่แท้จริงก็ถือว่ายกฟ้องไป
แต่ทางหมวดจรูนเขาจะฟ้องต่อเกี่ยวกับเรื่องให้การเท็จอะไรพวกนี้นะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับครูปีชาบอกไม่เป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงมีฝ่ายกฎหมายดูแลให้
ฝากถึงประชาชนก็แล้วกันนะ ว่าความจริงก็คือความจริง ซื้อหวยก็ขอให้มีความสุข

ไม่เปลี่ยนครับ ซื้อซื้อลอตเตอรี่ยังมีความสุข ความสุขแม้กระทั่งผู้ขายผู้ซื้อ ซื้อสลากไม่เกินราคา นั่นคือนโยบายของส่วนตัวของครูปรีชาครับ
จะทำไงให้ผู้ขายมีความสุข ผู้ซื้อมีความสุข วัตถุคนผลิตมีความสุข นั่นคือเขาเรียกว่าสมประโยชน์ด้วยกัน
ครูใช้หลักการสมประโยชน์ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายและผู้ผลิตครับ ยังไม่เข้าใจว่าเจ็บตัวคืออะไรครับ แต่รู้ว่าให้ใจครับ เต็มที่กับการลงครั้งนี้ครับ
คือความจริงครับ
นี่นะฮะ ว่าที่ ผู้สมัครสสเขตหนึ่งกาญจนบุรีนะฮะ เดี๋ยวรอวันสมัครก็ คือ สามถึงเจ็ด เมษายน นะครับที่จะเปิดรับสมัครนะครับความจริงก็คือความจริงครับไม่เปลี่ยนครับ ซื้อซื้อ ลอตเตอรี่ยังมีความสุข ความสุขไม
เรื่องลอตเตอรี่แปดสิบบาทแล้วพวกเจ๊เจ๊แกจะว่ายังไงคะเจ๊ขายลอตเตอรี่ที่สนิทกันอยู่เนี่ย
บรรดาพยานของครูปรีชาใช่ไหม

ท่านผู้ชมครับคือเอาสาเหตุก่อนนะที่ครูปรีชาถามว่าทำไมถึงลงสมัครสอสอกับพักประชากรไทย
ครูปรีชาบอกชื่นชอบคุณสมัครสุนทรเวช อดีตหัวหน้าพรรคประชากรไทย อดีตผู้ว่ากทมอดีตนายก แต่ตอนเป็นนายกคุณสมัครอยู่กับพลังประชาชนนะ
นี่นะฮะแต่ว่าเขาชื่นชอบอคุณสมัครเป็นการส่วนตัวนะครับเป็นไอดอลทางการเมืองเลยลงพรรคประชากรไทย
ทีนี้ก็เลยไปถามเจ๊เกียวนะฮะเจ๊เกียวแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลตลาดเรสซิตี้ที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีนี่ฮะ หนึ่งในพยานคดีหวยสามสิบล้านของครูปรีชา เจ๊เกียวจะว่าอย่างไรเนี่ยเอาไปฟังนะครับ
จริงๆแล้วเรื่องเรื่องลอตเตอรี่แปดสิบบาทเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้ค้าอย่างเราๆทั่วไปนะคะแต่ว่า จะทำได้หรือไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่ตัว
ก็ขอให้เป็นผู้นำที่ดีนะคะนำประเทศชาติไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ขอใจช่วยขอให้คุณครูสู้ๆล่ะคะ

ไม่รู้เขตหนึ่งบ้านบ้านหมวดจรูนด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องไปดูบ้านเลขที่กันอีกทีหนึ่ง
ทุกผู้ชมครับอีกคนนึงที่ส่งกำลังใจให้กับครูปรีชานะครับ
ก็คือทนายตั้ม ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ซึ่งคือทนายของหมวดจรูน
มีครูคนดังลงสมัครสอสอ
แต่ครูอย่าลืมนะ เรามีนัดเดทกันที่ศาลอีกหลายคดี
คิดถึงจังเพราะหมวดจรูนเขาจะฟ้องอีกหลายเรื่อง ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับผู้ติดตามเพจของทนายตั้ม
ก็มาแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเยอะแยะนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็คือโพสต์วลีเด็ดของครูปีชานะความจริงก็คือความจริง
กลายเป็นพอพูดประโยคนี้ต้องนึกถึงครูปีชาตลอดเลย
ถูกต้อง คนอื่นเอาไปใช้ก็ลำบากเลยทีนี้

เดี๋ยวรอดูนะฮะก็สุดท้ายแล้ววันเลือกตั้ง